คุณผู้ชมครับมีคลิปหนึ่งนะครับ

เขากำลังขับรถและเขาเตรียมอาวุธ

ซองกระสุนปืนลูกซองแล้วก็อาวุธปืนต่าง
เตรียมจะบุกบ้านของคู่อบริเลย
เพราะเขาบอกว่าเขาถูกหยามนะครับ
ไปดูคลิปคลิปนี้กันก่อน ค่ะ มาแล้วครับมาแล้ว มาคนเดียวด้วย นี่ฮะที่เห็นครับเขาสะพายอะไรไว้ พาดคออยู่เนี่ยนะครับ คลิปนี้ถูกแชร์โดยเพจดังเพจหนึ่งซึ่ง ค่ะ
ชายในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ชื่อว่านายกิติศักดิ์นาแพงหรือว่าเบนซ์เขาไลฟ์ไลฟ์สดผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ยาวประมาณสองนาทีกว่าสื่อสารไปยังกลุ่มคู่อบริ
ว่าเขากำลังเดินทางไปหานะ
ตามที่เขาเคยบอกไว้นะครับ
เขาจะไปหาคู่อริในพื้นที่หมู่บ้านกอกสมบูรณ์

เขาถูกหยามเขาถูกเหยียดหยามจากคู่อริ
วันนี้แหละจะต้องเจอดีให้ได้นะฮะ
จะต้องไปบ้านคู่อริไปบุกให้ได้
แล้วดูสิผมพกอะไรมาบ้างนะครับ

ซองกระสุนปืนแล้วก็ลูกซอง

คนในโลกโซเชียลไม่เห็นการไลฟ์นี้

ได้แต่อลวาดด้วยการถือปืนสายไปมา

เพื่อเป็นการข่มขู่ก่อนจะถามหาคู่อริ
เมื่อถามหาไม่เจอก็ขับรถกลับบ้านพักของตัวเองนะครับ
จากนั้นคุณยายซึ่งเป็นผู้เสียหายได้โทรศัพท์มาแจ้งความกับตำรวจ
ขอให้เข้ามาตรวจสอบเหตุนี้หน่อย
กระทั่งตำรวจไปพบกับชายคนดังกล่าวที่บ้านพัก
ก่อนที่จะทำการตรวจค้นและพบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

ระบุว่าผู้ต้องหารับสาภาพบอกว่าที่ก่อเหตุดังกล่าว
เพราะว่าเคยถูกคู่อริรุมทำร้าย
ขณะที่เขาไปทวงเงินค่าจำหน่ายยาเสพติดค่าขายยาเสพติดแล้วไม่ได้เงิน
จึงตั้งใจจะมาล้างแค้นคู่อลิโดยพกพาอาวุธปืนแล้วก็กระสุนขนาดนี้มาด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบประวัตินายกิติศักดิ์ก็พบว่าเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านปลือวาย
ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ส่วนแม่เป็นอดีตคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ
ซึ่งหมดวาระไปแล้วนะครับในขณะที่ประวัติของนายกิติศักดิ์
ไม่มีคดีติดตัวนะครับพบเพียงอาการหลอนๆคล้ายคนเสพยาเสพติดนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
และข้อหาข่มขู่ให้ผู้อื่นตกใจกลัวและส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปราจีนบุรีเรียบร้อยแล้ว
อกจากนี้ได้เรียกกลุ่มคู่อริมาสอบปากคำแล้วนะครับ
ก็ทราบว่ากลุ่มคู่อริเคยมีประวัติคดีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และทุกคนยอมรับว่าเคยมีปัญหากับนายกิติศักดิ์จริง
ก่อนที่ตำรวจจะปล่อยตัวกลับไปนะครับ